รู้สึกตั้งแต่ตอนแรกนายกออกมาพูดก่อน

ถูกต้องไหมฮะในรัฐมนตรีทั้งหมดหนูได้

อยู่นายกอยู่แต่รัฐมนตรีไม่อยู่

อยู่นี่คะ อ่าคุณจุลินอยู่แล้วก็นายกก็อยู่นายกพูดยาวเลยนะวันนี้นายกบอกว่า อยู่ไหมคุณจุลินอยู่
ถือว่าเป็นโอกาสอันนี้มากเลยที่จะได้มาชี้แจงต่อสภาทุกคน
นายกใช้คำว่าสัปปายะสภาสถานหมายถึงสถานที่ประกอบกรรมดี

ใช่บอกว่าก็เป็นโอกาสอันดีที่ได้มาพูดได้มาชี้แจง
คือเป็นการชี้แจงอภิปรายต่อคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะครับ
คือนายกพูดเลยนะว่าฝ่ายค้านแรงนะแรงมาเหมือนกันนะ
นายกบอกเลยนะก็ต้องลดทิศถิลงบ้างอย่ามองข้างเดียว
ให้มองประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งหน่อย
ดูหลายด้านอย่างเรื่องโควิดที่ผ่านมาเนี่ยอย่าเพิ่งไปมองข้างเดียว
ไทยก็เตรียมรับมือมาได้ดีในช่วงระยะเวลาสองปีที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นให้เกียรติกลุ่ม หกศูนย์แปด ด้วยนายกว่างี้

แล้วก็บอกด้วยว่าเออการประชุมก็พูดแต่เรื่องซ้ำเรื่องเดิม

มุมดีก็มีท่านนายกบอกอย่างนี้นะฮะ

คุณไม่ใช้เพราะคุณไม่ไว้ใจทหารเขา
ทุกวันอยู่ทุกวันนี้ถ้าไม่มีทหารมีตำรวจเขาดูแล
ท่านจะนั่งอยู่นี้ได้ไหมท่านจะนั่งแบบนี้ได้ไหม
เศรษฐกิจพังยับเยิน จนทั้งแผ่นดิน

โชคดีที่ผมไม่ได้ไปรักษาอะไรกับท่าน
เพราะว่าผมท่านว่าผมมีอาการพิการทางสมอง
ผมก็โชคดีถ้าผมเป็นผมก็รักษากับท่านไม่ได้
หลายเรื่องท่านพูดมาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ

ถ้ามันเป็นละเมิดคนอื่นมันก็ทำได้ใช้ประโยชน์ได้ทั้งนั้นแหละ

ความขัดแย้ง ย้อนกลับไปดู ย้อนกลับไปดูพฤติกรรม
กลับไปดูความผิด ย้อนกลับไปดูคนที่ติดคุก
นะครับถึงแม้ว่าเราจะมีอุดมการทางการเมืองที่แตกต่าง
แต่เราจะต้องทำให้เป็นเมืองสงบเรียบร้อยผมไม่ใช่คนที่ต้องการให้แบ่งพวกแบ่งฝ่าย
นะ ท่านก็รู้พฤติกรรมดีว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ในประเทศไทย ท่านบอกว่าผมบังคับใช้กันจดกฎหมาย
ละเมิดสิทธิประชน กฎหมายนั้นกฎหมายอะไรครับ
กฎหมายทั่วไปใช่ไหม เป็นกฎหมายปกติใช่ไหม
แต่หลายคนอยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้ สองปีอยากอยู่ต่อไม่อยู่ต่อ
ไปดูผมพูดหมายความว่าอะไร นะ
ผมพูดว่าอีกสองปีมันจะมีผลิดอกออกผลออกมาผมไม่ได้ว่าขออยู่อีกสองปี
คุณเอาทุกเรื่องมาตีหมดอย่างงี้ไม่ได้ จริงแล้วคือผู้นำเอ่อ
ชลนานศรีแก้วเนี่ยเขาค่อนข้างจะบอกเนี่ย
นายกมีอาการป่วยอย่างนี้นะเป็นโรคคล้ายกับหลงตัวเอง

เป็นของบุคลิกบ้างมีเป็นแบบที่มาของโรคชนิดหนึ่ง
ซึ่งเขาอธิบายเป็นคำศัพท์เป็นภาษาเป็นทางศัพท์ทางการแพทย์
ว่านายกน่าจะเป็นโรคนี้เขาก็เลยบอกเขาไม่ได้ป่วย

คือเขาไม่ได้ปวดจนนายกเขาพูดว่าแม่ฝ่ายค้านเนี่ยค่อนข้างจะพูดรุนแรง

ต้องลดทิศถิเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง

การประชุมในวันนี้พูดซ้ำแต่เรื่องเดิมใช่ไหม

ทั้งในสภานอกสภาคือวันนี้การประชุมตลอดสามวันเนี่ย
นายกแล้วก็รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายก็เตรียมข้อมูลมาชี้แจงมาพูดคุยมาอภิปรายนั่นแหละ
เพียงแต่ว่าขอบอกแบบนี้บอกว่านายกก็คน

คือไม่ได้รู้ไปทุกเรื่องไม่ได้เก่งไปทุกเรื่อง
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้เป็นนายกที่ฉลาดที่สุด
ไม่แล้วก็เดี๋ยวขอขอโค้ดคำพูดเดี๋ยวจะหาว่าพูดผิด
บอกว่านายกไม่ได้เป็นคนที่รู้ทุกเรื่องหรือเก่งทุกเรื่อง
เหมือนคนที่ท่านบอกว่าฉลาดที่สุด
และพลเอกประวิทย์บอกว่าผมเองก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองด้อยค่าไปกว่านายกคนอื่น
หรืออดีตนายกบางคนหรือคนที่ท่านบอกว่าฉลาดที่สุดที่ตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้

ไม่ทราบค่ะ ซึ่งตอนนี้หมายถึงใครก็ไม่รู้
บางท่าน อยู่ไหน ไม่รู้บางท่านที่ ไลฟ์สด
บ่อยอะไรอย่างนี้นะ อ่าก็พลเอกประยุทธ์บอกแบบนั้นว่าคือนายกก็ไม่ได้แบบต้องเก่งที่สุดแบบไม่รู้ต้องรู้ทุกเรื่องเก่งที่สุดไปคนเดียวอะไร
แต่เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าใคร ใช่ อื่น
แล้วก็กรณีที่คือต้องบอกแบบนี้ว่าในกรณีหัวข้อที่ว่าจะอภิปรายพลเอกประยุทธ์นะคะ
ข้อสุดท้ายเนี่ยขออนุญาตใช้คำพูดที่เขาใช้ด้วยแล้วกันเนาะ
ฝ่ายค้านบอกว่าที่ต้องอภิปรายคือประเด็นเรื่องที่ว่าพิการทางสมอง
คือฝ่ายค้านใช้คำนี้จริงซึ่งคำนี้ถือว่าเป็นคำค่อนข้างแรง

ก็เนี่ยเป็นผู้พิการทางสมองเนี่ยซึ่งนายกก็เลยตอบกลับไปว่าส่วนข้อนี้เนี่ยบอกว่าผมเป็นคนพิการทางสมอง
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่ผมไม่ไปรักษาคุณหมอชลนานไง
ก็คือหัวหน้าพักเพื่อไทยไม่ได้มารักษาเขา
ก็สวนกลับเขาบอกว่าผมรู้ว่าหมอคุณแรงมาเพราะตั้งใจอยากให้ผมโมโห

ใช่แล้วก็ประเด็นเรื่องที่บอกอยากอยู่ต่อสองปีใช่ไหม
เขาบอกว่าไปฟังดีคือบางทีจับแค่คีย์เวิร์ดแค่คำมาพูดแล้วก็ไปต่อความมันเอง
บอกแค่ว่าอีกสองปีมันจะผลิดอกออกผล
ไม่ได้บอกว่าขออยู่ต่ออีกสองปีได้ไหมไม่ได้พูดแบบนั้น

ไม่ได้พูดถึงประเด็นนั้นไง สมมุติวัน

นายกแปดปีไม่เกี่ยว

ถ้าเขาชนะเลือกตั้งอย่าลืมสิ

แต่ว่านายกทิ้งท้ายไว้ประโยคนี้นะคะ
บอกว่าถ้าคุณอยากได้รับเกียรติจากใคร

ส่วนประเด็นเรื่องแก้ปัญหาสินค้าแพงค่ะ
เรื่องนี้นายกถามตรงแบบนี้เลยว่า

ของแพงปัญหาความยากจน

อย่างตอนนี้ประชาชนก็ได้รับเงินช่วยเหลือกว่าห้าสิบล้านคน

ถูกต้องแล้วในสมัยก่อนของไม่ได้แพงขนาดนี้ไง
เมื่อก่อนเขามีวิธีแบบเอาตรง
เขาก็ลดวงลดแวดอย่าเพิ่งขึ้นแวด

ตอนนี้คนช่วยเหลือได้รับเงินช่วยเหลือก็ห้าสิบล้านคน
สินค้าเกษตรก็ดีขึ้นหลายรายการ
ตรงไหนไม่ดีรัฐบาลก็พร้อมช่วย
ทีนี้คนก็ทักทวงเรื่องกู้เงินกันเยอะว่า

กู้มาจนเต็มเพดานแล้วแล้วมันจะยังไงต่ออะ
เขาก็บอกเขายอมรับว่าเขากู้เงินมาเต็มเพดานจริง

เพื่อจะเอามาเยียวยาช่วงโควิด
ไม่ได้กู้เงินมาเพื่อซื้อเสียง

ให้คนที่มีปัญหาเนี่ยเขาอยู่รอดตอนนั้นก่อน

พออยู่ได้แล้วก็ค่อยพัฒนาไปสู่ความพอเพียง
นั่นคือหลักการของรัฐบาลเรา

ก็ในเมื่อตอนนี้โควิดมันเป็นปัญหาเฉพาะหน้า

มันก็ต้องกู้มาก่อนอุดหนุนอัดฉีดไปก่อน

ในระยะสั้นก่อนเพราะเขาอยู่ได้แล้วค่อยขยับไปสู่ในระยะการอยู่ได้แบบพอเพียง
นั่นคือหลักการของรัฐบาลเขา นี่คือสิ่งที่เขาชี้แจงมา ครับผม
ทีนี้ประเด็นเรื่องแปดปี มีคนก็ไปถามรองนายกคุณวิษณุ
เพราะว่าก็จริงก็มีส่วนในการดูเรื่องของกฎหมายถูกไหม
เป็นทนายความประจำรมตชุดนี้
คุณวิศนุเครืองามรองนายกก็พูดถึงเรื่องความชัดเจน
ในการดำรงตำแหน่งนายกแบบนี้นะคะว่า
คือนายกเนี่ยมันยังไงกฎหมายมันก็กำหนดใช่ไหมมันต้องอยู่ได้แค่แปดปี
ต่อให้เว้นระยะไปนานแค่ไหนก็ไม่สามารถกลับมา
ดำรงตำแหน่งนายกใหม่ได้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้า
หมวดคณะรัฐมนตรีบรรยัติเอาไว้ชัดเจน
เขาเขียนเอาไว้บอกว่านายกจะดำรงตำแหน่งรวมกันเกินแปดปีไม่ได้
ไม่ว่าจะเว้นระยะไปนานเท่าไหร่ก็ตาม

ยกเว้นแต่ไปแก้รัฐธรรมนูล

มันก็ได้แค่สองวาระวาระละสี่ปี

ถามว่าก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีอเมริกา

มีรัฐมนตรีนายกที่ไม่ครบสมัยจริงก็คือมีโดนัลดทรัมป์

แต่คราวนี้ด้วยด้วยรัฐมนูลของเขาก็เขียนชัดเจนว่า

ระหว่างที่คุณวิศนุกำลังให้สัมภาษณ์ประเด็นแปดปีนายกอยู่เนี่ย
หมอชนละนานก็เดินเข้ามาสวัสดีทักทายพอดีเลย
แล้วก็บอกว่าเออผมเข้ามาฟังธรรมะพอดีเลย
แล้วคุณวิศนุก็เลยถามว่านักข่าวเขาถาม

ว่ามีใครไปยื่นเรื่องการดำรงตำแหน่งแปดปีของนายกต่อสารรัฐธรรมนูลหรือยัง

ผมก็เลยตอบไปว่าความลับมันมีในโลกยื่นแล้วก็คงรู้ทั้งโลกอะแหละ

แต่วันนี้ก็มีการพูดถึงกัญชาเสรีซึ่งวันนี้พักฝ่าย คุณอนุทินใช่ไหมคะยังไงคะ
วันนี้ทางก้าวไกลเองหมอเก่งวายโยเขาก็ออกมาพูดว่ากัญชาเสรีจริงๆแล้ววันนี้มันเอื้อประโยชน์ต่อใคร กันแน่
แล้ววันนี้ความรู้จริงเป็นยังไงเพื่อเกี่ยวกับการปลูกกัญชาจริงแล้วเนี่ย
มีการเอาคลิปมาว่าถ้าไม่รวยตอนนี้จะไปรวยตอนไหน
เพราะกัญชาจะขายได้กิโลละเจ็ดหมื่นบาท
ว่าเขาว่ากันว่าถ้าปลูกถูกต้องนะ
แต่นายกเขาเน้นย้ำอีกครั้งนะฮะเขาบอกว่าสิ่งที่ฝ่ายค้านพูดมาทั้งหมดน่ะ

พร้อมข้อมูลที่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยท่านแรงมาผมจะพยายามแรงให้น้อย

ผมจะพยายามแรงให้น้อยกว่าเพราะว่าผมรู้อยู่แล้ว ต้องการให้เขาโมโหไง
ใช่ นะฮะ นายกก็รู้รู้ทางรู้ทาง นะฮะ
ตอนนี้ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ทางไทยรัฐของเรานะฮะก็มีการเปิดโหวตคู่ขนานเหมือนกัน
มีการเปิดโหวตคู่ขนานว่าเราเชื่อว่าครั้งนี้การการประชุมครั้งนี้นะฮะ แปลกว่าคนติดตามกันเยอะ ค่ะ
ไม่คือมินว่าคนสนใจเพราะมันมันหลายอย่างคนคือด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจที่บีบคั้นด้วย

ด้วยปากท้องด้วยเศรษฐกิจแล้วก็ความเป็นไปกลไกของโลกด้วย
คือคนคงอยากจะรู้ว่ามันจะไปในทิศทางแบบไหนต่อเพราะว่ามันมี แตกฝั่งแตกขั้วอีก หลายประเทศ
ตอนนี้พม่าก็ออกนโยบายเกี่ยวกับการเงินห้ามจ่ายหนี้ต่างประเทศอีกอย่างนี้
แล้วประเทศไทยในตอนนี้คือ ยังไงต่อเพราะค่าเงินก็เราก็อ่อนลงเรื่อยๆ ไปยังไงต่อ
ตอนนี้จะสามสิบเจ็ดแล้วนะโอ้โหจริงมันจะถึงสามสิบเจ็ดถ้าสมมุติสามสิบเจ็ดเนี่ยคืออ่อนสุดในรอบกี่สิบปีอะ

จริงถ้าเงินค่าเงินเราอ่อนมันเอื้อส่งออกถูกไหมคะ

ภาคอุตสาหกรรมส่งออกเราถือว่าถือว่าดีนะ
แต่นำเข้าเนี่ยมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันคือมันก็ต้อง balance กันให้ได้

ซึ่งวันนี้ต้องยอมรับอีกสิ่งหนึ่งคือทางก้าวไกรเองเขาก็จัดหนักพอสมควร
เช่นวันนี้หมอเก่งวายโยเขาจะพูดสร้างมิติมืดทางกฎหมายกัญชาเสรีเพื่อใคร
แล้วก็มีมีผ้าห่มศักดิ์สยามชำราวคมนาคมคุณประกอบวุฒิอุดมพิพัฒน์กุล
แล้วก็มีสุสานหนี้ค่ะสุสานหนี้ ห้าจุดเจ็ด ล้านล้านบาท
โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรเชษนะฮะแล้วก็มีแผนกินเหนือเมฆ
บ้านผีปอบ โอ้ โหดูแต่ละหัวข้อบ้านผีปอบแสน ล้าน นี่
นี่คือสสกายนัชชา คงจะเด็ดบ้านผีปอบเนี่ยสสกายนัชชาสสกรุงเทพ
อันนี้ไม่ใช่รายชื่อหนังกลางแปลงคุณชาติชาติใช่ไหม
แค่จะบอกว่าจริงอภิปรายครั้งนี้มินว่าที่น่าสนใจคือพวก
อินโฟกราฟิกหรือว่ามีเดียสื่อต่างที่เขาทำออกมามันเก๋อยู่นะ
แม้กระทั่งเต้เต้วันนี้เต้เต้ก็เอาไม้ ไม้ไปว่าเดี๋ยวจะตีก้น อ่าไม้ไปชี้นะ
ให้นายกออกไปได้แล้ว ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ขนาดนั้น

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา